คุณผู้ชมฮะมาติดตามประเด็นทางการเมือง
และการเตรียมพร้อมในการรับมือการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
รวมถึงวันนี้มีความคืบหน้ากรณีของนายธนทร
รุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
ซึ่งวันนี้ต้องไปพบพนักงานสอบสวน
รับทราบข้อหากรณีถือหุ้นสื่อ
แต่ปรากฏว่าตอนเช้าซึ่งจริงเป็นจุดนัดพบที่นายธนทร
จะต้องไปพบพนักงานสอบสวนที่สนทุ่งสองห้อง
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มวลชนเสื้อเหลืองบุกไปที่นั่น

ที่จะไปแบบชูป้ายด่าทอเปิดเพลงหนักแผ่นดิน
ส่วนมวลชนที่ไปให้กำลังใจนายธนทรก็มีเหมือนกัน
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนนั้นสักนิดหนึ่งครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ
ที่ไปชูป้ายด่าทอเปิดเพลงหนักแผ่นดิน

ดาพร้อมที่จะรับนายธนทร
หากนายธนทรมารายงานตัวที่นี่นะครับ
แต่ขณะเดียวกันก็มีทีมงานของคณะก้าวหน้า
แล้วก็กลุ่มคนที่จะมาให้กำลังใจนายธนทร
มาที่สอนอทุ่งสองห้องตรงนี้ด้วยคุณ
มันก็เลยเกิดเป็นความชุลมุนวุ่นวายตรงนี้นะฮะ
ทางตำรวจสนทุ่งสองห้องต้องกันพื้นที่สำหรับมวลชนทั้งสองกลุ่มเลย
ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับ

คือทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่เขาตัดสินใจ
เปลี่ยนสถานที่ในการพบพนักงานสอบสวนของนายธนทร
ให้ไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสองบกนสองนะฮะ
ก็อยู่ในพื้นที่ดอนเมืองนะครับ
ก็ไม่ไกลจากแถวสอนอทุ่งสองห้องแหละแต่เปลี่ยนดีกว่า
ไม่งั้นถ้านายธนทรมาถึงตรงนี้นะคุณ
โอ้โหมวลชนทั้งสองฝั่งเนี่ย
อาจจะมีการเผชิญหน้ากันที่รุนแรงกว่าเดิมนะครับ
จากนั้นนายธนทรก็เดินทางมาถึงที่บกนศ.

ซึ่งเป็นการเข้าพบเพื่อรายงานตัวตามหมายเรียก

แจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายธนทร
ฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสปีหกหนึ่ง

มีให้ใช้สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอ
นายธนทรก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็บอกว่าปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา นะฮะ
วันนี้ก็แค่มา รายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาตามปกตินะครับ
แล้วก็นักข่าวก็ถามเรื่องของนี่
การชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนหรือวันพรุ่งนี้
รวมถึงเรื่องของกระแสข่าวที่หนาหูเหลือเกิน

เพราะพิสูจน์แล้วว่าแก้ปัญหาไม่ได้
วิกฤตครั้งนี้ก็เกิดจากการรัฐประหารเดือนกันยายนปี สี่เก้า นั่นแหละ

คงมีทางออกที่สันติอยู่
ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับวิธีการในการรัฐประหารนะครับ
นายธนทรกล่าวถึงการชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้
โดยขอฝากตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐ
ให้ใช้ขันติธรรมรับฟังสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนออกมาพูด
การเลือกชุมนุมที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เพราะข้อเสนอของเขาไม่ได้รับการแก้ไข
เช่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอร์
ที่มีผู้ลงชื่อเป็นประชาชนจำนวนมาก
กลับถูกตีตกไม่ได้รับการพิจารณา

เชื่อว่าจะไม่มีเหตุบานปลายนะครับ

จะมีต้นทุนทางสังคมมากพอที่จะทำรัฐประหารด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของการพิจารณาการนำกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กลับมาใช้

นายธนทรบอกว่าเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ
ซึ่งมันไม่ใช่เวลาที่จะมาใช้ตอนนี้นะครับ
แล้วก็ที่นี่ก็มีกลุ่มผู้มาให้กำลังใจนายธนทรนะ

เค้กวันเกิด ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจ

เอาป้ายคล้องมาคล้องนายธนทร

ก็เป็นบรรยากาศการรายงานตัวของนายธนทรนะครับ
ส่วนเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อย

คือทางบชนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
เพื่อขอรับการสนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชน

และผู้บังคับกองร้อยควบคุมฝูงชน
รายงานตัวต่อพบชนในบ่ายวันนี้
เพื่อรับมอบภารกิจด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าประเด็นโลกออนไลน์
แชร์ภาพของหญิงสาวในกลุ่มนักเรียนเลว
เคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมือง

ภาพนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วเพราะเป็นประเด็นกันอยู่
หญิงสาวใส่ชุดนักเรียนถือป้ายหนูถูกครูทำอนาจารย์
โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย

ตอนเธอเป็นเด็กนักเรียนเธอถูกครูล่วงละเมิดทางเพศ
เมื่อคืนนี้เนี่ยคุณ นางสาวปรินาไกรคุป
สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
นี่คุณเอ๋นะ ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
กับหญิงสาวรายดังกล่าวในข้อหาตามพระราชบัญญัติเครื่องแบบนักเรียน
แต่ก็ให้ตำรวจตรวจสอบนะหาพยาหลักฐาน
ถ้าหญิงสาวรายนี้เมื่อห้าปีก่อนถูกครูกระทำอนาจารย์
และเป็นเรื่องจริงขอให้มีหลักฐานต่าง
ตำรวจต้องเอาผิดครูและเอาผิดโรงเรียน
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงทางโรงเรียนก็ควรดำเนินคดี
กลับกับหญิงสาวรายนี้เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง
อันนี้คือคุณปรินาออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
ส่วนนักแสดงหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์บานแย้ม
โพสต์ข้อความให้หญิงสาวรายนี้ออกมาเปิดเผยว่าครูเป็นใคร
บอกชื่อได้ไหมเพื่อจะได้เอาผิดกับครูคนนั้นให้ถึงที่สุด
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแม้ว่าคดีผ่านมาหลายปี

คือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สังคมก็อยากรับรู้เหมือนกัน
นะครับก็เลยยังคงเป็นประเด็นอยู่นะฮะ
ส่วนเมื่อคืนนี้ใครที่นอนหลับพักผ่อนอยู่ที่บ้าน

เขาบอกว่าได้ยินเสียงดังเฮลิคอปเตอร์
และเป็นการบินต่ำเฉียดพื้น

แล้วก็เช้าวันนี้ก็เลยพากันติดแฮชแท็กเฮลิคอปเตอร์นะครับ
แล้วก็มีการรายงานผ่านโลกโซเชียลกันเยอะเลย
พบว่ามีเฮลิคอปเตอร์บินต่ำในหลายพื้นที่

ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นแล้วช่วงค่ำก็มีนะครับ
อย่างพื้นที่ดอนเมืองรังสิตรามอินทาเกียรติกาย
ซึ่งผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนพากันรายงานเรื่องนี้
และตั้งข้อสังเกตเชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมือง
การเตรียมพร้อมในการชุมนุม ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ในสถานที่สำคัญแล้วมีเฮลิคอปเตอร์บินมาแบบนี้
เกี่ยวยงกับข่าวลือเรื่องการรัฐประหารหรือไม่

เช้านี้แฮชแท็กเฮลิคอปเตอร์ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย

อันนี้ในส่วนของหน่วยงานด้านความมั่นคง

ค่ะแน่นอนนะคะว่าคนที่เราต้องไปถาม
ก็คือนายกรัฐมนตรีท่านนี้ค่ะ
อกจากจะเป็นนายกแล้วกำกับดูแลกองทัพด้วยนะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

นักข่าวไปถามว่ามันมีกระแสข่าวหนาวหูมากเลย
เรื่องของการรัฐประหารการประกาศกฎอายการศึก
โดยเฉพาะจากกลุ่มแก่นำคณะราษดร
มีการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน
ลักษณะคือมีกลิ่นรัฐประหาร
และจะมีการประกาศกฎอายการศึกนะคะ
เรื่องนี้นายกบอกว่า มันเป็นการปล่อยข่าว
เพื่อระดมคนมาร่วมชุมนุม
นายกย้ำบอกว่าในเมื่อผมเนี่ยไม่ประกาศ
แล้วใครจะประกาศนั่นแปลว่าปฏิเสธว่าไม่มี

อันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้หลัง
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจในต่างจังหวัด
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ออกมาว่าตอนนี้มีการจัดเตรียมกำลังพล
ในการดูแลความสงบเรียบร้อยการชุมนุมในวันพรุ่งนี้
รวม สามสิบเก้า กองร้อยระดมระดมพลจากตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงแปด ของบชน.
จำนวนทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นายในการดูแลความสงบเรียบร้อย
จะใช้ตำรวจเป็นหลัก เออนะครับ